เขาบอกว่าช่วงนี้ละครฝั่งวิกพระรามสี่

ดูจะซบเซาดูจะซาไป

ขนเด็ดเลยนะคะละครเด็ดเลย
เพลงรักเพลิงแค้นค่ะ

ชนิดที่ว่าโอ้โหบทขยี้ใจสุดไปเลยค่ะ
แบบนี้คุณบอยนะต้องมีขออนุญาต
คุณพุทธหรือเปล่าสามีของฝ่ายหญิงนะคะ

ก็ไม่ได้ถึงไม่ได้ถึงขั้นไปขอพี่พุทธ

ก็คือด้วยความที่
พี่จุ๋ยเขาก็โตแล้วอะความจริงแล้วเนาะ
แล้วก็ผมคิดว่าเขาก็มืออาชีพอยู่แล้ว
ก็เราก็แค่ขอโทษก่อนถ่าย

เราก็ทำหน้าที่กันแบบอย่างมืออาชีพเต็มที่
บอกว่าจะมากู้เรตติ้งหรือว่าไงบ้างคะ?
คือเดี๋ยวนี้เอาจริงเลยแบบเรื่องเรตติ้ง
หรือว่าเรื่องอะไรนี้มันเป็นเรื่องคาดเดายากมากเลยนะครับ
แต่ว่าคือเราก็หวังแค่ว่า
ถ้าออกไปแล้วคนดูชอบ

แล้วก็เนื้อหาของละครด้วยนะตอนนั้น
เดี๋ยวนี้ก็เนื้อหาก็ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะ

แต่จริงเรตติ้งทางโทรทัศน์อย่างเดียวเนี่ย

เพราะคนดูเนี่ยสามารถดูย้อนหลังได้